เมื่อไม่สบายคนรอบข้างก็มักจะถามว่ากินยาหรือยัง
แต่ว่าการกินยาพร่ำเพื่อก็อาจจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดี

ที่พบว่าแต่ละปีคนไทยเสียชีวิตจากเชื้อดื้อยา
อย่างน้อยปีละกว่า สามหมื่นแปดพัน คน
ซึ่งถือว่าสูงเป็นลำดับต้นของโลก
ทำให้คณะทำงานสร้างเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลภาคประชาชน
เรียกร้องให้เพิกถอนยาปฏิชีวนะหรือว่ายาต้านแบคทีเรียกว่า ห้าร้อย ตำรับ
นายแพทย์พิสนจงตระกูลคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
และประธานคณะทำงานสร้างเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลภาคประชาชนนะครับ
เปิดเผยกรณีข้อเรียกร้องเพื่อถอนยาปฏิชีวนะหรือว่ายาต้านแบคทีเรียกว่า ห้าสิบ ตำรับว่า
ยาที่เสนอให้เพิกถอนมีปัญหาต้องปรับสูตรยาหรือว่าเปลี่ยนข้อบ่งชี้
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเพิกถอนทั้งหมดนะครับ
ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
มหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะประธานสยศเปิดเผยว่า
ขณะนี้ได้ค้นหาและสำรวจว่ายังมียาที่มีผลเสียอยู่ในตำรับใดบ้าง
หากพบผิดข้อบ่งชี้ก็ต้องเสนอเพื่อนำออกจากบัญชียา
พร้อมเสนอและกระจายแนวคิดการใช้ยาอย่างสมเหตุผลไปตามโรงพยาบาลต่างๆ
เพศรัชกรหญิงนิยดาเกียรติยิ่งอังสุรีผู้จัดการศูนย์วิชาการเฝ้าระวัง
และพัฒนาระบบยาจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ระบุว่าในแต่ละปีคนไทยติดเชื้อแบคทีเรีย
ดื้อยาประมาณ แปดหมื่นแปดพัน คน
เสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาอย่างน้อยปีละ สองหมื่น ถึง สามหมื่นแปดพัน คน
สาเหตุมาจากการใช้ยาต้านแบคทีเรียที่ไม่เหมาะสม
เตรียมยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ถอนบัญชียาเหล่านี้ออกจากประเทศครับ